ฉันไม่ใช่เลสเบี้ยนนะยะ แต่คือฉันคือผู้หญิงข้ามเพ

คือเป็นการบอกเราว่าฉันไม่ใช่เกย์ฉันไม่ใช่ไบฉันไม่ใช่เลสเบี้ยนนะยะ
แต่คือฉันคือผู้หญิงข้ามเพศ
คือเราเกลียดอวัยวะเพศชายเรามาก ต้องบอกเลย
คนที่เป็นคนข้ามเพศทุกคนต้องไม่ชอบสิ่งที่เห็นอยู่ตั้งแต่เกิด
มีคนสงสัยว่าพันธุกรรมมีผลไหมในการที่จะเป็นข้ามเพศ
อย่างไรก็ตามครับ ยังไม่มีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่บอกว่านี่คือสาเหตุของข้ามเพศ
จิตแพทย์จะเป็นผู้ประเมินว่าท่านเป็นจริงหรือเปล่า

อายุพอสมควรละ คุณหมอก็จะแปลงเพศให้ได้ โดยต้องผ่านจิตแพทย์
Take ฮอร์โมนเนี่ยมันคือการเตรียมตัวทางด้าน physical
คือถ้าเราไม่ take เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแบบมีเขาเรียกว่า
ต้นทุนทางร่างกายในการที่จะเปลี่ยนแปลงเพศสภาพ
ไม่ทานฮอร์โมนก่อนเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับจูนในร่างกาย
ที่จะอยู่ดีๆ ตัดเลยไปเป็นผู้หญิงเลย

เคยมา take จริง ๆ คือตอนอายุ สามสิบเก้า
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ เจ็ด เดือน พี่แอนก็ผ่าตัดแปลงเพศเลย
ผ่าตัดศัลยกรรมเนี่ยใช้เงินไปประมาณ สี่สิบ ล้าน
แล้วก็คือว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ ห้า ปี
การเปลี่ยนความสวยงามเนี่ยมันต้องจากภายในสู่ภายนอก
มันไม่ใช่แบบว่าแค่ศัลยกรรมแล้วจบนะ
ศัลยกรรมเนี่ยคือพี่แอนทำมาหมดเรียบร้อยแล้วยกเว้นเล็บเท้า

สิ่งเดียวที่พี่แอนจะไม่ทำก็คือเสียง
แต่เสียงเนี่ยที่ไม่ทำก็เพราะว่าเราก็เป็นจักรพงศ์
แต่มันยังเหมือนกับเออกระเทยเดินมา
แต่มันจะไม่สามารถมาถึงเป็นผู้หญิงได้ทุกวันนี้

ในกลุ่มสตรีข้ามเพศส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้ฮอร์โมน
เพราะว่าเราอยากจะให้สตรีกลุ่มนี้นะครับ
มีผิว มีลักษณะของกล้ามเนื้อ
หรือเส้นผมขนเนี่ยที่คล้ายกับผู้หญิงแต่กำเนิด
สตรีข้ามเพศกลุ่มที่ควรจะใช้ฮอร์โมนเพศอย่างยิ่งก็คือ
กลุ่มที่ถูกตัดต่อมเพศไป
ผมหมายถึงคนที่ถูกตัดอัณฑะไปแล้วเนี่ย
เขาจะไม่มีทั้งฮอร์โมนเพศชาย

เราให้ใช้ฮอร์โมนตรงนี้ตลอดชีวิต

แล้วเราเป็นผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ผิวเลยหน้าเปลี่ยนเลย
ละมุนขึ้นหุ่นที่ดีขึ้นทุกอย่าง
สวดทรง แล้วก็รวมถึงความคิดความอ่านแบบ

ตอนแรกๆเนี่ยคือคุณหมอให้เท่านี้
แต่ว่าพอเวลาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย

นะคะ ก็จะมีปริมาณที่ลดลง โดสลดลง
ตอนนี้ก็ไม่ต้องฉีดละทานอย่างเดียว

เพราะคุณหมอดูแลพี่แอนอยู่ตลอดเวลา

ทั้งคุณหมอประเทศไทยอเมริกา แล้วก็เกาหลี
ประเทศใช้ประมาณ แปด เก้า ท่าน

ละมุนขึ้นนี่เราเป็นผู้หญิงขึ้นนี่

เราไม่สามารถจะเปลี่ยนเขาได้

ทำให้เขาได้อยู่ในเพศสภาพที่เขาเลือก

อย่าเป็นเพื่อนๆต่อๆกันไป

แล้วก็อย่าไปซื้อตามร้านขายยากันเอาเอง
แต่บางครั้งเนี่ยมันก็มันมีอะไรแอบแฝง
ฉะนั้นปรึกษาคุณหมออาจจะมีวิธีการที่ดี

สตรีข้ามเพศเนี่ยเราใช้ฮอร์โมนกัน

จะเกิดผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง
การที่ท่านซื้อยาใช้เองเนี่ยนะครับมันสะดวก
แต่ว่าบางทีท่านไม่รู้ตัว
ว่าท่านมีความเสี่ยงบางอย่างที่ซ่อนอยู่
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใช้ฮอร์โมนที่เป็นตัวที่ปลอดภัย
ซึ่งผมคิดว่าปัจจุบันมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ
เราเชื่อว่าอัตราการตายตัวนี้จะลดลง
อาจจะเท่ากับคนที่ไม่ได้เป็นสตรีข้ามเพศเลย
ผมอยากจะเน้นย้ำว่าเข้ามารักษา
ในที่ที่ดูแลสุขภาพระยะยาวนั้นได้ปลอดภัย
จะช่วยให้สุขภาพของคนกลุ่มนี้ ดีขึ้น

หรืออาจจะดีกว่าในคนที่เป็นสตรีโดยกำเนิดด้วยซ้ำไป